ตลอดตลาด
ตลาดมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเข้าตลาดกันดีกว่าวันนี้ไปเช็คราคาสินค้ากันดูค่ะ
ไปดูราคาของเนื้อสัตว์วันนี้นะคะทุกอย่างยังคงที่นะหมูเนื้อแดงอยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
สะโพกไก่ แปดสิบห้า บาทต่อกิโลกรัม เนื้อแดงวัว สองร้อยสี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม และไข่ไก่เบอร์ศูนย์ ห้า บาทต่อฟองนะคะ
ทีนี้ไปดูราคาของผักวันนี้กันหน่อยผักกัดขาวนะคะยี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมผักบุ้งจีนยี่สิบบาทต่อกิโลกรัมค่ะ
ผักชีไทย สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัม ส่วนพริกจินดาแดงก็อยู่ที่ สี่สิบ บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ราคาของผักก็จะมีการปรับขึ้นแบบลงเล็กน้อยแบบนี้เนาะคุณผู้ชม